คือวันนี้ประธานเครือข่ายลนรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมคือ

เขาพาผู้เสียหายซึ่งเป็นคู่เบาสาวจำนวนกว่ายี่สิบคู่

คู่เนี่ยเดินทางเข้ามาพบกับตำรวจนะครับที่
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
หลังถูกเบี้ยวงานก่อนเชิดเงินมาจำหนีไป
รวมมูลค่าหมดสามล้านหนึ่งแสนบาทฮะ
เริ่มรับงานมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยมีนายแบบวงการบันเทิงคนหนึ่งเป็นผู้จัด
ได้แบบวงการบันเทิงเดี๋ยวนะ
โดยมีนายแบบวงการบันเทิงคนหนึ่งเป็นผู้จัด
ด้วยความที่มีประสบการณ์ในวงการ

แล้วก็แบบว่าหน้าตาก็คุ้นกันนี่

พร้อมกับโอนเงินค่ามัดจำให้ล่วงหน้าไปก่อน
ซึ่งมีตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแสนฮะ

ทำให้คู่เบาสาวเนี่ยต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า

นั่นน่ะสิ เป็นนายแบบ นายแบบนายแบบ

ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ไปแจ้งความไว้หลายท้องที่แล้วด้วยนะครับ
ในกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรี
คนโดนทั้งหมดยี่สิบสองคู่

ก็ยังไม่มีการติดตามมาดำเนินคดีเลย

ขอใช้คำว่านางสาวเอก่อนแล้วกัน

นะครับได้โพสต์โฆษณารับจัดงานแต่งงานราคาไม่แพง
มีแพ็คเกจสามารถเลือกสถานที่เองได้
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองถึงสามแสนกว่าบาทเอง
นะครับจึงสนใจติดต่อเข้าไปมีการตกลงว่า
จ้างว่าเอาละเรามีน้อย
เราก็จัดอยู่แค่สามแสนหกก็ไม่น้อยนะ
โดยเลือกสถานที่ที่จัดงานที่เป็นเมืองทองธานี

ต้องวางเงินประจำก็คือตกลงที่แพ็คเกจสามแสนหก

ปรากฏว่าเมื่อถึงวันงาน
กลับไม่มีการเตรียมอะไรเลยฮะ
อีกทั้งไม่สามารถติดต่อออร์แกไนท์ได้เลย

แต่รู้ตัวว่าเอาล่ะเว้ยสะดอกเคาะวันแต่งเลยกู

ตัวเองก็เลยไปสืบหาข้อมูลนะฮะ
จนทราบว่า ไม่ใช่ตัวเองที่โดนคนเดียวแล้วล่ะ

หลายคู่โดนที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกลักษณะอย่างนี้

ส่วนตัวนายแบบก็เปลี่ยนชื่อใหม่ว่า

ฮะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตัวเองว่าปู

ตนจึงรวมตัวกันเข้ามาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี

เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สอบปากผู้เสียหาย
พร้อมกับตรวจสอบพยานหลักฐาน
ก่อนจะเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณา

เพราะว่า พี่มันเครียดจริง

ว่าแบบเฮ้ยจะสรุปงานเราจัดเรียบร้อยหรือเปล่า

แล้วสถานที่คุณไม่มาจัดแล้วคุณหนีเข้าไป

มันก็น่าเกลียดแล้วมันก็ผิดด้วยไง

แบบนี้คือปล่อยให้ลอยนวลคุณก็จะไปทำกับคู่อื่น

มีบางคนที่ไม่ได้มาแสดงตัวอีกเท่าไหร่หรือเปล่า

ดังนั้นเข้าไปดูเลยว่าเว็บนี้หรือ

เราต้องแจ้งความนิดนึง นี่เท่าที่รู้คือยี่สิบคู่

อาจจะไม่มาไม่ได้มาปรากฏอีกอะ

มันจะกังวลว่าแบบวันงานเราจะแบบผ่านไปด้วยดีไหม

ใช่อันนี้เขาแบบต้องไอ้นี่นะ

ดีทุกอย่างคือดีไปหมดไง ใช่

จะหน้าตาไม่ค่อยแบบ จริงๆเครียด

ญาติผู้ใหญ่จะโอเคไหมเพื่อนจะโอเคไหม
นายจะโอเคไหมคือรอบตัวไปหมดเลย
พี่เห็นในรูปแล้วน้องรถเมย์ก็ดูรู้ว่าเออแบบอยากให้ทุกอย่างออกมาดี

ใช่เราก็อยากจัดให้ออกมาดีดังนั้นคุณอย่าใช้แบบความรู้สึกนี้ของคนมาแบบทำนิสัยแบบนี้เออไม่น่ารักเลย